อย่างนางเอกสาวยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยเป็นนางเอกข้างหลังภาพนะ
ตอนนี้ก็ยังสวยเสียเปรี้ยตึงอยู่นะคะพี่คาร่าพลสินนั่นเองค่ะ
ตอนนี้อายุห้าสิบสองปีแล้วนะคะความสวยไม่ส่างสว่างก็สวยนะคะ
ตอนนี้ดูดีไม่เปลี่ยนเลยค่ะเธอก็มาเผยเคล็ดลับกับบันเทิงไทยรัฐ
บอกว่าง่ายเลยแค่เลือกทานอาหารแล้วก็เดินแกว่งแขนก็ช่วยลดเอวได้แล้ว
ส่วนเรื่องงานปีหน้าพี่คาล่าบอกว่ามาเต็มนะคะ
แต่ก็แอบบ่นเหมือนกันว่าถึงจะห้าสิบสองแต่ก็ยังอยากเล่นบทแซ่บดูบ้างนะคะ
ไม่ใช่เอะอะก็หม่อมป้าหม่อมแม่อย่างนี้
แบบที่พี่ท่านอื่นเล่นแบบบทแซ่บไหมคะพี่คาร่าแบบ
พี่อยากนะแต่พี่มีความรู้สึกว่าคนมองพี่ไม่ไม่แซ่บไง
เขาก็จะมองว่าต้องเป็นแนวคุณหญิงเป็นท่านป้าเป็นหม่อมเป็นอะไรอย่างเงี้ย

ใช่สูงศักดิ์เขาจะไม่คิดว่าเราจะฉีกแนวได้
พี่ว่านักแสดงทุกคนแหละอยากจะฉีกแนวอยากจะแสดงอะไรที่ท้าทาย
ไม่อยากเล่นอะไรเหมือนเดิมไปตลอดชีวิตใช่ไหมคะ
แต่บางทีโอกาส ที่จะเล่นบทที่มันฉีกแนวมันอาจจะยังไม่มา
คือบทที่เขามอบหมายให้เป็นท่านหม่อมท่านย่าอะไรอย่างนี้นะคะ

ลุคดูดีผู้ดีไง
ขอครั้งหน้าขอเปรี้ยวแซ่บแล้วกันนะคะให้พี่คาร่าจัดไปนะคะ